ทุกผู้ชมครับมีคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ
ซึ่งมันสืบเนื่องมาจากคดีที่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีเมื่อวานนี้
แต่มันก็มาจากปมปัญหาเรื่องความรักนั่นแหละนะครับ
วันนี้ก่อนนะครับ มี คนที่ ยิงตัวตายเสียชีวิตหนึ่งศพ
ไปเจออยู่ที่เมนที่วัดที่อ่างทอง
ส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยคนที่ยิงตัวตายวันนี้ไปก่อเหตุยิงเขาเอาไว้

ก็เลยเข้าใจว่าสงสัยจะกลัวว่าตัวเองเนี่ย

เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นนะครับ
ที่ห้องเช่าริมถนนสายสุพรรณบุรีชัยนาธ
ในพื้นที่อำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรี
ก็มีเหตุคนถูกยิงนะครับ
มีพวกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
ผนังห้องกระจกรถยนต์มีรอยกระสุนเยอะแยะ
นางสาวกฤษฎาพรทองสมบัติอายุสามสิบเก้าปี
บอกว่ามาเช่าห้องนี้เปิดเป็นร้านอาหารป่า
ซึ่งก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนเธอเพิ่งเลิกกับนายมานะเหมือนแก้ว
อายุห้าสิบสองปี ที่มักจะชอบทุบตีทำร้ายเธอเสมอ
แล้วเธอก็มาคบกับแฟนใหม่ คือนายบุญส่งพงประเสริฐ
อายุสี่สิบสามปีซึ่งเป็นเลขานายกอบตวังน้ำเย็น
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองแต่มาเช่าห้องเช่าทำร้านอาหารป่าที่สุพรรณ
ก่อนเกิดเหตุเมื่อวานเนี้ยนางสาวกฤษฎาพรกับนายบุญส่ง
แล้วก็น้องชายกำลังขนของเข้าร้าน อยู่อยู่นายมานะแฟนเก่าของนางสาวกฤษฎาพร
ขับรถกระบะมาจอดที่หน้าร้านเดินลงมาใช้ปืนยิงเข้าไปในร้านเลยฮะ
ก็เลยวิ่งหนีกันนางสาวกฤษฎาพรหนีไปอยู่ในห้องน้ำ
นายบุญส่งวิ่งไปหลังร้าน ซึ่งนายบุญส่งบอกว่านายมานะมือปืนนะ
วิ่งตามเข้ามาจ่อยิงนะฮะยิงซ้ำเข้ามา
จนตัวเองต้องทำทีเป็นแกล้งตาย นายมานะนึกว่านายบุญส่งตายแล้ว
ก็เดินกลับออกไปแล้วก็ขึ้นรถขับหลบหนีไป
ลงรถเบรกพูดมาแล้วก็ยิงเข้ามาเลยป้องป้องแล้วก็เนี่ยตามตรงเนี้ย วิ่งเขาก็วิ่งเข้ามาด้วยพี่ก็วิ่งเข้ามาด้วยถูกไหม นำเข้ามา ผมก็วิ่ง ทาง
ไปไม่ได้แล้วไง แล้วเนี่ย เข้ามาแล้วพี่ก็วิ่งไปทางไหนต่อครับ
วิ่งมานี่เขายิงเนี่ยปังปังปังแล้ว เขาไม่หยุดยิงไง มาไอ้ผมวิ่งมาเนี่ยเขายังยิงอยู่เลยนอนไง

แล้วเขาไป เขาไปแล้วพี่ก็เลยปีนออกไป ใช่แล้วเขาไปยิงข้างหน้าอีกสองนัด
ไล่ยิงจากหน้าร้านมาหลังร้านนะ แต่ไม่โดนเลยนะ พอมาเจอหลังร้านเลยแกล้งตายเลยฮะ ซึ่งนายบุญส่งเชื่อว่ารอดชีวิตมาได้เพราะบาร ค่ะ
ของพระสมเด็จงาแกะหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามจังหวัดชายนาฏ
ที่แขวนอยู่นะฮะที่เคารพบูชาติดตัวไว้ตลอด
คดีเมื่อวานก็จบไปก็ต้องไล่ตามตัวคนร้ายที่มาก่อเหตุนั่นแหละ
แต่เมื่อเช้าที่ผ่านมาเก้าโมงเช้าครับ
ตำรวจสพแสวงหาจังหวัดอ่างทองได้รับแจ้งเหตุ
มีคนพบศพผู้ที่ยิงตัวตายอยู่ในรถกระบะข้างเมนวัดแสวงหานะฮะ
รถกระบะคันนี้ครับปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้ว
คนที่ยิงตัวตายอยู่ในรถคือนายมานะเหมือนแก้ว
ที่ไปก่อเหตุยิงนายบุญส่งเมื่อวานนี้
พระลูกวัดแสวงหาบอกว่าเห็นรถคันนี้มาจอดตั้งแต่เย็นเมื่อวาน
จนกระทั่งเช้าก็ยังจอดอยู่ที่เดิม
แล้วชาวบ้านก็มาบอกว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในรถ
ซึ่งคนที่พบศพบอกว่าตอนเช้าตอนนั้นกำลังจะไปตลาด
เห็นรถกระบะจอดติดเครื่องอยู่จำได้ว่าเป็นรถของนายมานะ
ก็เลยชวนเพื่อนไปดูแต่พบว่านายมานะนั่งเสียชีวิต
ก้มหน้าอยู่ที่บริเวณที่นั่งคนขับ
แล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านกับตำรวจให้มาตรวจสอบ

หลังจากที่นายมานะไปก่อเหตุยิงเขาเมื่อวานนี้นะครับ
ก็คงจะไม่รู้ว่าเหยื่อที่จะไปยิงเนี่ย
เขาไม่ได้รับอันตรายอะไรแล้วเขาแกล้งตาย
คิดว่าเขาตายแล้วก็เลยขับรถหนีมาจอดอยู่ที่ข้างเมนที่วัดแสวงหา
ก่อนจะตัดสินใจใช้ปืนที่ก่อเหตุนั่นแหละยิงตัวตายเพื่อหนีความผิด
จากการสอบสวนทางญาติของผู้ตายก็ทราบว่า
สาเหตุมาจากเรื่องของการหึงหวงที่อดีตภรรยา ไปคบกับชายอื่นนะฮะ
แล้วก็เขาก็มีเรื่องทะเลาะกันมาตลอดกับอดีตภรรยา
เพราะว่าอายุห่างกันภรรยาอายุอ่อนกว่าถึงสิบสามปี
อยู่กินกันมายี่สิบปีได้มีลูกด้วยกันสองคน
มาจบอย่างนี้กันเรื่องมีคนอื่นหึงห่วง แล้วที่ผ่านมาเราเตือนแล้วไหม
ว่าไม่ฟังผมก็มีหน้าที่ทำงานไปผมก็ไม่ยุ่ง
เข้ามานะมาฆ่าตัวตาย
ตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนนะครับ
เพื่อหาสาเหตุอย่างละเอียดว่ายิงตัวตายจริงนะฮะ
แต่เรื่องทั้งเรื่องมันก็มาจากเรื่องของใจนะทำใจไม่ได้